ดูความรักช่วงเทศกาลลอยกระทงกันดีกว่า
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกแบบนี้นะคะว่าช่วงนี้หัวใจของ
มีแฟนกันหลายคู่หลายคนก่อนหน้านี้นำเสนอไปแล้วนะคะ

เพื่อนในกวนเขาค่ะคุณอเล็กธิระเดชค่ะ

ว่ากำลังจีบน้องโบเมลดา

คือเมื่อวานนี้อย่างที่เราได้นำเสนอไปแล้วล่ะค่ะ

ช่วงบ่ายค่ะคุณผู้ชมก็ออกมาเปิดใจเลยล่ะค่ะ
ยอมรับแมนว่าจีบฝ่ายหญิงได้สองเดือนแล้วค่ะ
แล้วตอนสัมภาษณ์เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะคะ

หมุนแบบกลางแก๊กดอปแบบนี้แหละค่ะ
แล้วก็ชมโบนะคะบอกว่าเป็นคนน่ารักตลกขี้เล่นนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รีบร้อนตั้งสถานะนะคะ

แล้วรักครั้งนี้ก็อยู่ในสายตาของคุณแม่ฝ่ายหญิงตลอดค่ะ
วันเดียวกันตกเย็นหกโมงนะคะใกล้กันเลยค่ะ
น้องโบเมลาดานี่ชุดสวยมาก

โบก็บอกว่าก็ตามนั้นแหละค่ะพี่
ก็อย่างที่พี่อเล็กเขาให้สัมภาษณ์นั่นแหละค่ะ

เป็นคนโป๊ะอยู่นะคุณผู้ชมนะคะ
รวมไปถึงเรื่องที่เคยโป๊แตกนะคะ
ไปสัมภาษณ์กับเจมส์ เรียกชื่อผิด

ไตล์เขามาคิดใจเราตรงไหนเลย
เรา
น่ารักน่ารักน่ารัก

แต่ว่าเรารู้ว่าโอเคเราอยู่กับเขา

เวลาอยู่กับแบบอะไรที่มันเป็นแบบมีความสุข

พวกพี่แบบเร่งเครื่องแรง
เราก็แบบค่อย

แค่เป็นช่วงเพิ่งจะเริ่ม

อย่างนี้ใส่จนหนูแบบ

เผลอพูดไปอะมันแบบมันเผลอพูดมันเผลอเรียกไป ใจหนูมีแต่

ไม่เกี่ยวกับเจมส์จิแกล้งหรอกโบ
มันอยู่ในใจคำไหนมันก็ต้องหลุดออกมา

แววมาว่าอเล็กธิรเดชก็อยู่แถวนั้นแหละค่ะ

ไม่รู้เดี๋ยวต้องรอดูเธออย่าบอกใครนะ

เชียร์นะเพราะว่าน่ารักทั้งคู่เลยแล้วก็ทั้งคู่ก็ต่างคนต่างโสด